เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมมาต่อกันที่เรื่องของนักธุรกิจหนุ่มหล่ออย่างกึ้งเฉลิมชัยกันบ้าง

เตรียมที่จะขยายกิจการด้านความบันเทิงเต็มที่นะคะ
สถานีโทรทัศน์รวมไปถึงภาพยนตร์ด้วย
ล่าสุดค่ะทุ่มงบประมาณกว่าห้าสิบล้านบาทนะคะ
เชิญบรรดาขาแดนส์มาร่วมสนุกกันให้สุดเวียง
ถือเป็นอีกหนึ่งนักธุรกิจหนุ่มที่กำลังมาแรงเลยนะคะ

หนุ่มไฮโซคนสนิทของนางเอกสาวเจนนี่เทียนโพสุวรรณ
ล่าสุดเจ้าตัวทุ่มงบกว่า ห้าสิบ ล้านบาท
แมงมุมยักษ์พ่นไฟมาตั้งในใจกลางกรุง
ที่ส่งตรงจากประเทศอังกฤษเพื่อมาระเบิดความมันในไทยเป็นครั้งที่สอง
โดยโต้โผของงานการันตีความสนุกสุดเหวี่ยงกับงานในปีนี้
และมั่นใจในความสะดวกปลอดภัยแก่สายแดนส์ทั้งหลายอย่างแน่นอนค่ะ
จากนี้หนุ่มกึ้งยังรับว่าเตรียมขยายธุรกิจความบันเทิงเพิ่มขึ้น
ซึ่งตอนนี้กำลังศึกษาแนวทางในการสร้างภาพยนตร์

แต่เบื้องต้นขออุบรายละเอียดไว้ก่อน
ช่องทีวีของนางพันธิพาสกุลชัย

ธุรกิจทีวีดิจิทัลนั้นไม่เป็นความจริงแต่
อย่างใดค่ะ มีกระแสบอกว่าตอนนี้

เบิลทีวีจริงหรือเปล่าคะ Entertainment ก็ไม่ได้ครอบคลุมแค่เพียงแค่ music เพียงอย่างเดียว
Passion ของผมก็คือเรื่องหนังนะครับก็เราก็มีการ explore opportunity อยู่ไม่ใช่ไม่
ใช่แค่ music เพียงอย่างเดียว โปรเจกต์การทำหนังอะค่ะที่พี่กึ้งบอกไว้สนใจอยากจะทำตอนนี้มันเป็นรูปแบบไหนอะไรยังไง อ๋อยังฮะก็

แต่ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมในอนาคตเดี๋ยวเรามาคุยกัน
ครับ แต่มีกระแสมาว่าเราเหมือนไปร่วมมือกับทางพี่ติ๋มอะค่ะ
ยังครับยังครับยังยังยังไม่ได้ดีลนั้นยัง